อ่าทีนี้มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่วังน้ำเขียวหน่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่านอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับแล้วภาวะค่ะ
เพราะอะไรถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูเนี่ยตั้งแต่ตุลาเลยนะคะตุลามาจนถึงต้นพฤศจิกาเนี่ย
ฝนตกแทบทุกวันเลยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยโดนพายุนับไปนับมาห้าลูกแล้วนะคะ
ฝนตกหนักพอฝนตกหนักสิ่งที่เกิดขึ้นคือดินบนภูเขาเนี่ยมันอุ้มน้ำไม่ไหวค่ะ
มันพังถล่มลงมานะคะกว่ายี่สิบจุด
ตอนนี้ทางการต้องประกาศเตือนนะคะมีการปักป้ายเตือนแบบเมื่อสักครู่
แล้วก็เตรียมที่จะอบพยพประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนี่ค่ะ
เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าช่วงที่ดินถล่มลงมาเนี่ยหลายครัวเรือนค่ะ
นอนอยู่บริเวณในบ้านเนี่ยสะดุ้งค่ะตื่นค่ะ
ไม่เป็นอันทำอะไรกันแล้วนะคะหวาดภาวะทั้งคืนเลย
ไม่รู้ว่าไอ้ดินบนภูเขาเนี่ยเมื่อไหร่จะพังถล่มมาทับบ้านตัวเองนะคะ
โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ตีนเขาเราไปพูดคุยกับท่านนี้ค่ะ
คุณสมบูรณ์สิงกิ่งเป็นนายกอบตไทยสามัคคีนะคะ
เปิดเผยบอกว่าปีนี้เนี่ยพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว
ฝนตกลงมาอย่างหนักมากที่สุดในรอบกว่าสิบปีเลยนะคะ
วัดปริมาณน้ำฝนได้มากกว่า สองร้อย มิลลิลิตรทำให้เกิดดินถล่มค่ะ
พร้อมกับตอนนี้มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่แล้วนะคะ
คือจุดที่เกิดดินถล่มเยอะๆเนี่ยเป็นพื้นที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
ส่วนที่คลองโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดเขื่อนพิมายอำเภอพิมายนะคะ
ตอนนี้ยังคงเร่งเดินเครื่องเครื่องผลักดันน้ำแรงดันสูงจำนวน ยี่สิบ เครื่อง
เพื่อที่จะผลักดันน้ำภายในเขื่อนพิมายให้ไหลลงสู่ที่บริเวณท้ายเขื่อนในเร็ววันค่ะ
เนื่องจากตอนนี้พอไปสำรวจพบว่าคุณดูสิ
ปริมาณน้ำนะคะจากในพื้นที่ต่างๆของโคราชนครราชศรีมาเนี่ย
ยังไหลเข้ามาสมทบกับปริมาณน้ำเดิมที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเกรงว่า
มวลน้ำเนี่ยมันจะเอ่อล้นมาสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องในพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรนะคะ ไปดูที่บ้านวังกลุ่มอำเภอพิมายนะคะคุณผู้ชม
ตรงจุดนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะชาวบ้านกว่ายี่สิบหลังคาเรือนนะคะ
โดนน้ำท่วมขังแบบนี้คุณมากว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะอยู่กับน้ำแบบนี้นะคะ
แล้วคาดว่าจะต้องอยู่แบบนี้อีกหลายเดือนด้วยกันนะคะ
นี่คือความเดือดร้อนของชาวโคราชนะคะจุดหนักๆเนี่ยก็จะเป็นวังน้ำเขียวแล้วก็พิมาย ครับ
ปีนี้นี่โคราชงานเข้าจริงๆนะครับ